ทานอะไรแซ่บอร่อยกันไปแล้วเรียบร้อยใช่ไหม
เรามาดูข้อความไลน์ที่คุณผู้ชมส่งมา
ว่าจะเปลี่ยนชื่อเจ้างูเหลือมเป็นอะไรดี

เลื้อยล้านเบ้าวิวนาคีก็มี

บุญมานำโชคบุญโชคเกลียวสมบัติ

มีทองเนื้อเก่าก็มีอืดอาจอมเขมือบก็มี

เลือกเลยค่ะ สร้อยมาลา ค่ะ ใช่ไหม ดูเป็นผู้หญิงหวาน สร้อยมาลา ดูสวยหวาน แบบว่า

งั้นเอาวันนี้เฉพาะวันนี้เราจะเรียกเจ้างูเหลือมว่า
สร้อยมาลาจะได้ลดความน่ากลัวลงไป
ถ้าเกิดว่าน้องสร้อยมาลาบุกบ้านพี่ขุน พี่จะทำอย่างไรเจ้า
จะทำยังไงคะแจ้งกู้ภัยหรือวิ่งหนีไปดูการแตกตื่นกันทั้งหมู่บ้านแล้วค่ะคราวนี้
นี่ค่ะไปกันค่ะที่หมู่บ้านเมืองประชาอยู่บ้านเล็กที่

จะได้รู้ว่า ไปถูกบ้านดูดูพี่คะพี่ขุนคะ
นี่น้องสร้อยมาลานะคะแฝงตัวอยู่

อยู่ที่บ้านเลขที่ สามสามเจ็ดทับสามสาม หมู่แปด ตำบลสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี
ต้องสังเกตดูดีจริง
เลื้อยเข้ามาในบ้านของคุณพี่
พอไปถึงแล้วก็พบกับงูเหลือมที่มีขนาดยาวห้าเมตรคุณ

น้องสร้อยน้องสร้อยยาวห้าเมตรนะคะ
น้ำหนักน้องสร้อยเนี่ยสี่สิบกิโลกรัม
โอ้แสดงว่าช่วงหลังน้องสร้อยเนี่ยทานเยอะนะจ๊ะ
ใช่ ลืมดูแลหุ่นนะจ๊ะน้องสร้อยมาลาจ๊ะ แล้วน้องสร้อยเนี่ยไม่รู้ว่ากลัวอะไร
กำลังหลบซ่อนอยู่ในพุ่มไม้หน้าบ้าน
ก็เลยไปสอบถามกับเจ้าของบ้านนะคะ
เจ้าของบ้านคือคุณรุ่งทิพย์เล่าให้ฟังบอกว่า
เช้ามืดที่ผ่านมานะมีคนเห็นงูเลื้อยเข้ามาในบ้าน
แล้วก็มาบอกตัวเองนี่แหละพอออกมาดูอุ๊ตะ
อุตะตกใจพังงะเลย
พบน้องสร้อยมาลา น้ำหนักตัวสี่สิบกิโลกรัม
ความยาวห้าเมตรซ่อนอยู่ในพุ่มไม้หน้าบ้านแบบนี้
พอตั้งสติตั้งหลักได้เท่านั้นแหละค่ะ

พร้อมกับเครื่องไม้เครื่องมือที่จะมาพาตัวน้องสร้อยกลับไป
ครับนะคะแต่กว่าจะจับได้กันโอ้โหเนี่ยคุณคะ
เต็มไปด้วยความยากลำบากเพราะน้องสร้อยตัวใหญ่มากจริง

น้องสร้อยก็เขินอายเพราะว่าคนเยอะนะคะ
งูเนี่ยลำตัวใหญ่มากแล้วก็ไม่ยอมให้จับง่ายเลย
สุดท้ายพี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เขามีความชำนิชำนาญในการจับงู
เขาก็พาน้องสร้อยมาลาใส่กระสอบเตรียมปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแต่กว่าน้องสร้อยจะถูกจับไปได้น้องสร้อยก็มีการม้วนเขินอายบิดเป็นเกลียวอยู่
นี้เหมือนกัน เนี่ยค่ะน้องสร้อยโอ้โห ครับ โอ้ย น้องสร้อยเห็นแบบนี้แล้วนะคะต้องบอกว่าสายตัวเลข
เห็นไหมใครที่มัวแต่ดูน้องสร้อยจะพลาดดูทะเบียนรถนะจะบอกให้
บ้านเลขที่ดิฉันก็บอกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ดูกันไปแล้วกันนะงวดต่อไปหนึ่งกุมภาพันธ์
กันไปนะจ๊ะกับสร้อยมาลาในวันนี้
น้องสร้อย สุดท้ายสร้อยมาลาขอลาลงกระสอบทราย
น้องสร้อยก็จะต้องขอ ลา เอ่ย

จบตรงนี้เลยสั้นเลยนะ มันอยากจะจบก็จบซะอย่างนั้น
น้องสร้อยมาลาก็ไปดีแล้ว บ๊ายบายสร้อยมาลาก่อน
เห็นไหมพอเรียกว่าสร้อยมาลาลดความน่ากลัวลงไปได้เยอะนะ